ท่านผู้ชมครับคดีของในบอสอยู่วิทยาเนี่ย
อีกแง่มุมหนึ่งตำรวจสพภูพิงราชนิเวศที่เชียงใหม่
ก็กำลังไล่ตรวจสอบอยู่นะครับว่านายจรุชาติมาสทอง
วัยสี่สิบปีที่เป็นพยานปากสำคัญของในบอส
ว่าไม่ได้ขับรถเร็วในคืนวันที่ไปชนดาบวิเชียนเสียชีวิตเนี่ย
ทำไมถึงไปมีอุบัติเหตุจักรยานยนต์เฉียวชนกันจนเสียชีวิตที่นั่นนะครับ
จะมีอะไรเงื่อนงำหรือเปล่าวันนี้เรียกพ่อแม่ลูกสาวนายจรุชาติ
มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเรียกนายสมชายตาวิโนวัยห้าสิบปี
คู่กรณีนายจรุชาติที่ขี่รถเฉียวชนกันในคืนวันนั้น
มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนายสมชายเขาก็ยืนยันเหมือนเดิมแล้วฮะ
ว่าไม่เคยรู้จักมาก่อนเจอกันแค่ตอนไปนั่งดื่มกินคาราโอเกะร้านเดียวกัน
สอบถามกันนิดหน่อยขี่จักรยานยนต์คู่กันไปเขานี่แหละเป็นฝ่ายถูกชนด้วยซ้ำ
แล้วฝั่งของญาตินายจรุชาติเนี่ยจะมาเรียกค่าเสียหายเขาสามแสนบาท
เอาเป็นว่าเขาบอกว่าเขาเนี่ยแหละเป็นฝ่ายถูกชนเดี๋ยวเขาจะเรียกคืน

จะห้องผมสามแสน ผมทั้งๆที่ผมเป็นคนที่อันถูกโจรเนาะ ผมน่าจะเป็นฝ่ายห้องก่อนกัน นี่เปิ้ลห้องมาครับ แล้วยังไงครับอันนั้น แล้วผมก็เลยห้องว่า อันอันผมก็ห้องค่า
ส่วนทางฝั่งของพ่อแม่ลูกสาวของนายจรุชาติเนี่ย
เดี๋ยวทางสหวิชาชีพจะมาสอบปากคำร่วมกับตำรวจนะฮะ

มีสองประเด็นที่ตำรวจสามารถดำเนินการต่อได้

และเรื่องของสารเสพติดประเภทโคเคนที่อยู่ในร่างกาย
วันนี้คณะกรรมธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน
สภาผู้แทนรัศดรชุดของนายศิระเจนจาคะ
ได้เชิญทั้งฝ่ายอายการตำรวจและนายสายประสิทธิ์เกิดนิยม

คนที่คำนวณความเร็วรถของในบอส
ว่าขับรถความเร็วเพียงแค่เจ็ดสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมง

ทางฝั่งของอายการเนี่ยในเนธนาคศุกร์รองอายการสูงสุด

ก็มีรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดมีอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมอธิบดีอัยการ
สำนักงานคดีอาญาธนบุรีก็ออกมาย้ำนะคะว่าตอนนี้
มีข้อมูลการคำนวณความเร็วรถได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ของนายสะทนวิจารณ์วรรณลักษณ์อาจารย์ภาควิชาฟิสิกส์
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยอันนี้ถือเป็นพยานหลักฐานใหม่
สามารถสอบสวนเพิ่มเติมและดำเนินคดีกับบอสได้
เพราะคดียังไม่หมดอายุความอายการตรวจสำนวนทุกบรรทัศน์
พบว่าพนักงานสอบสวนไม่เคยใส่เข้าไปในสำนวนคดี
ส่วนนายประสิทธิ์เกิดนิยมนักวิชาการวิศวกรรมเครื่องกล
ที่บอกว่าคำนวณความเร็วรถของบอสได้ เจ็ดสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงในช่วงเกิดเหตุ

ค่าความเร็วที่ออกมาแบบนั้นอยู่บนสมมุติฐานของตัวเอง
เพราะคำนวณจากภาพในกล้องวงจรปิดที่ได้มาจากโทรศัพท์มือถือ

สุดท้ายก็จะมีการเชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีโดยตรงมาชี้แจงเพิ่ม
ในวันพระฤหัสบดีที่สิบสามสิงหาคมค่ะ
อาจารย์สายประสิทธิ์เนี่ยบอกว่าไม่ได้ไปที่เกิดเหตุ

ซึ่งเราไปดูแล้วเนี่ยสูตรการคำนวณความเร็วของรถเฟอรารี่ของในบอส
อยู่วิทยาที่ขับในช่วงเช้ามืดตีสามวันนั้นนะครับ
อาจารย์สายประสิทธิ์เนี่ยบอกว่าเขาคำนวณจากความยาวของรถเฟอรารี่คันนี้
ตามเส้นทะแยงมุมคือ ห้าจุดสองแปดหนึ่ง เมตร
แล้วก็วัดระยะเวลาโดยนับจากเฟรม
กำหนดจุดบริเวณต้นไม้ทางขวาของภาพ
ตั้งแต่ไฟหน้ารถด้านขวาวิ่งมาตรงกับต้นไม้
แล้วก็คำนวณออกมาเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้
ตามหน้าจอเนี่ยฮะสรุปแล้ว
อาจารย์สายประสิทธิ์บอกว่าของผมเนี่ย
ผมคำนวณได้ว่าในบอสอยู่วิทยาขับรถในวันนั้นวันเกิดเหตุ
คือ เจ็ดสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซึ่งจะต่างจากสูตรของอาจารย์คนอื่นที่เจ้าหน้าที่เขาขอข้อมูล
แล้วก็เอาไปอยู่ในสำนวนอะไรพวกนี้นะจะอยู่ไม่อยู่ก็แล้วแต่เนี่ย

อาจารย์สะทนเนี่ยลงพื้นที่แล้วไปคำนวณความเร็วรถเฟอรารี่ของในบอส
พร้อมกับตำรวจในขณะนั้นนะครับ
แล้วก็สรุปรายงานมานะครับ
ความเร็วของรถก็คือที่๑๗๗กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
แล้วก็มีคลิปกล้องวงจรปิดรัศมีอะไรก็ว่ากันไป
เพราะฉะนั้น ก็จะต่างกัน ของอาจารย์สะทนกับอาจารย์สายประสิทธิ์
อาจารย์สะทนลงพื้นที่และคำนวณตามระยะทางจากกล้องเนี่ย
จากสุดไปสุดลงพื้นที่ไปดูพื้นที่จริงด้วย
แต่อาจารย์สายประสิทธิ์บอกว่าผมเอาเส้นทะแยงมุมเอาระยะแค่นี้แค่นี้ของผมได้เท่านี้
ทีนี้ค่ะมาสรุปนะคะว่าผู้ที่ตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของความเร็วรถ
พยานสองปากที่ให้ปากคำกับตำรวจในวันที่สี่ธันวาคมที่เป็นจุดเปลี่ยนคดีก็คือ
มาสทองที่เพิ่งเสียชีวิตไปเนี่ยนะคะบอกว่ารถของนายบอสน่าจะขับมาที่ความเร็ว
ไม่เกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะเขาก็ขับรถมาตรงจุดนั้นพอดี อืม
พยานอีกคนคือพลอากาศโทจักริดถนอมกุลบุตรบอกว่าในบอสน่าจะขับรถมาความเร็วประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนั้น
อันนี้คือพยานในสำนวนนะคะครับพันธุ์ตำรวจเอกธนสิทธิ์แตงจันทร์
แต่ว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยยศคือพันตำรวจโทนะคะก็ตรวจสอบความเร็วตอนนั้น
พร้อมกับนายสะทนเคยให้การในสำนวนเอาไว้ว่าในบอสอยู่วิทยาน่าจะขับมาด้วยความเร็วประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่ประเด็นนี้มีแต่นะคะสองมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ได้ให้การเพิ่มเติมว่าคำนวณด้วยวิธีใหม่ใช้คำว่าวิธีใหม่
กลายเป็นว่าความเร็วของรถในบอสจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเก้าจุดสองสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง
นอกจากนี้มีนายสามารถราชพลสิทธิ์รองหัวหน้าพักประชาธิปัตย์เขาบอกว่าเขาเชี่ยวชาญเรื่องของการคำนวณความเร็วรถ
เขาบอกว่าในบอสอยู่วิทยาน่าจะขับรถความเร็วไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงในวันเกิดเหตุค่ะ